แล้วก็อยากให้พิมพ์คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาค่ะ
กล่องพัสดุกุกกักกุกกักคือไม่ใช่พัสดุผีนะ
แต่ข้างในนั้นมันมีสิ่งมีชีวิตอยู่
ส่วนจะเป็นอะไรเอาเดี๋ยวดูกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมคะ โอ้ตอนที่เปิดกล่องนะหัวใจ จะวายจริงๆ เดี๋ยวคุณดูช็อตนี้ค่ะ ครับ เออ ใช่ ครับ เพราะพนักงานที่พัสดุเนี่ยเขาแจ้งเจ้าหน้าที่มานะ กล่องนี้มัน ดิ้นได้น่ะ ใช่ ใช่ค่ะแล้วพอเปิดดูข้างในอะมันคืออะไรล่ะ อ้าวค่อยๆเปิดกล่องระวังระวังด้วยนะพี่คว่ำกล่องแบบนี้นู่นนู่นนู่นโอ้ใช่ ค่ะ อุ้ย ได้ยินเสียงกรี๊ดไหมนี่คืองูจงอางตัวเบ้อเร่อเลย ค่ะอืม นี่เป็นถุงครับเป็นลักษณะเหมือนถุงผ้านะครับ ปิด ซิปรูดปิดไว้ อุ๊ย โอ้คุณคิดดูมันตัวยาวมาก มันขดอยู่ใน

สดุกล่องนี้นะนะ มาถึงเมื่อสาม วันก่อน แล้วเขียนข้างหน้าไว้ไม่ได้มีอะไรบอกเลยนะคุณ ว่าคืองูคือสิ่งมีชีวิตอะเพราะเขาเขียนเอาไว้ว่าไงรู้ไหมหัวเชื้ออาหาร ห้ามโดนแดด แล้วข้าง กล่องเนี่ยเจาะรูเอาไว้รอบเลยก็คือเจาะไว้ให้มันหายใจนั่นแหละ แต่ตอนนั้นน่ะเจ้าหน้าที่เขากำลังคัด มีมีกี่ คนนะครับ ที่อยู่กันครับ อืม
กพัสดุอยู่ไงว่าเอ้ยกล่องนี้จะต้องไปส่งที่นี่ส่งนี้ส่งที่นั่น ปรากฏว่ากล่องเนี่ยไปตั้งโดนแดดพอดี กล่องอะมันก็กุกกักกุกกักกุกกักขยับเคลื่อนไหวได้เอง ทีเนี้ยค่ะ ตัวพนักงานเขาไม่แน่ใจไง โทรกลับไปที่เบอร์ของลูกค้าที่เขาส่งพัสดุเนี้ยแล้วก็ถามเออขอโทษนะคะ ลูกค้าคะในกล่องเนี้ยมันคืออะไรคะลูกค้าน่ะบอกว่ามันคืองูอุ้ยทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็เลยต้องเปิดกล่องแล้วก็ถ่ายคลิปเก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน ทีเนี้ย คุณผู้ชมจะเห็นว่าเจ้าของ
ผู้ชายเสื้อดำที่เขาจับงูคนนี้เนี่ยนะเขามาแสดงตัวกับเจ้าหน้าที่แล้วคุณเห็นใช่ไหมว่าท่าทางการจับงูของเขาเนี่ยเขาเชี่ยวชาญมากเลยเพราะว่ากู้ภัยเองนะไม่ได้ไปช่วย
ซึ่งตัวพนักงานขนส่งเอกชนเนี่ยนะเขาบอกว่า
จริงเดี๋ยวทางบริษัทจะต้องร้องไปยังบริษัทต้นทางด้วยเหมือนกันนะ
แล้วก็ฝากถึงคนที่ใช้บริการจะส่งพัสดุ
ไม่ว่าจะเจ้าไหนก็ตามห้ามเลย
ห้ามเอาสิ่งมีชีวิตห้ามเอาสิ่งผิดกฎหมายมาส่ง

ถ้าเกิดว่างูมันหลุดออกมาก่อนระหว่างทางขนส่ง
แล้วมันไปฉกมันไปทำอันตรายพนักงานคนอื่น
จะทำไงอะ
พี่เสื้อดำก็คือเจ้าของงูเป็นผู้รับเลย

กู้ภัยก็คือเหมือนแบบก็มาช่วยแหละ

แต่ต้นทางเขาก็บอกว่า

เพราะว่าตอนที่ลูกค้ามาให้เขา
มันไม่มันไม่ดิ้นมันไม่มีความรู้สึกว่าเป็นอะไรอะค่ะ
ถ้าไหนมันไม่ถูกต้องที่เป็นสิ่งต้องห้าม
ก็ไม่น่าจะส่งมามันอันตรายทั้งผู้รับและผู้ส่งเลย
เพราะว่าอันนี้ถึงแม้จะจะแพ็คอยู่บ้านก็ช่าง
แต่ว่ามาเขียนหน้ากล่องว่าเป็นหัวเชื้อ
คือเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าข้างในมันคืออะไร
ถ้าส่งมาแล้วมันหลุดออกจากกล่องหรือว่าอย่างเงี้ย

ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทางด้านผู้กำกับสพเมืองขอนแก่น
พันธุ์ตำรวจเอกปรีชาเก่งสาริกิจบอกเลยนะคะ
บอกว่าทางเจ้าหน้าที่ส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่า

กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์เนี่ยนะ

จะมาแจ้งความที่สพย่อยเมืองเก่า

เพราะว่าอะไรเดี๋ยวเขาจะดำเนินคดีกับคนที่ครอบครองงูจงอาง
ซึ่งก็คือเจ้าของคือพี่เสื้อดำคนนี้นั่นแหละ
คือเขาบอกว่าจริงงูเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง
ตามพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าปี หกสอง

ครอบครองสัตว์ป่าคุ้มครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
อีกข้อหาหนึ่งก็คือห้ามค้าสัตว์ป่าคุ้มครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วโทษเนี่ยคุณจำคุกห้าปีนะ
เวลาคุณจะส่งพัสดุเจ้าหน้าที่ก็จะถามตลอดเลยว่าข้างในเป็นอะไร
เขาจะได้ยืนยันว่ามันไม่ใช่สิ่งผิดกฎหมาย

แต่กรณีแบบนี้แอบทำแล้วก็บอกเป็นหัวเชื้ออาหารนี่ไม่ดีเลย
ใช่เมื่อกี้ที่คุณอริยาบอกมันเป็นความผิดของเรื่องสัตว์ป่าใช่ไหม

แต่ถ้าความผิดในเรื่องของการจัดส่งพัสดุอันตรายเนี่ย
ก็ต้องดูเรื่องข้อกฎหมายเพิ่มเติมด้วยนะ

เออเพราะว่าสัตว์อะไรแบบนี้มันส่งใส่กล่องอะไรแบบนี้ไปไม่ได้นะ